ผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะที่ร้อยเอ็ดนะครับ
เราไปตามเรื่องนี้ให้นะครับเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาคลุมคลั่ง
แล้วไปไล่ทุบรถชาวบ้านร้านสะดวกซื้อด้วย
ก่อนจะไปนอนที่กลางถนน ตั้งใจจะให้รถเหยียบหรือยังไง
สุดท้ายมีรถมาเหยียบจริงนะฮะเขาเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าเป็นบิ๊กไบท์นะที่มาเหยียบนะครับแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ตีสี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันที่ถนนสายร้อยเอ็ดโพนทอง
ท้องที่สพธวัฒน์บุรีนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายชัชวานหารมาน

มีลักษณะถูกรถชนนะฮะแล้วก็เหยียบเข้าที่แถวเอวนะครับ
จนร่างเนี่ยเกือบขาดเป็นสองท่อน
แล้วที่สมองนี่แหมคือจังหวะศีรษะแตกด้วยฮะ ค่ะ
สมองก็กระจายออกมาหมดนะครับ
ห่างไปร้อยเมตรเนี่ยจะห่างจากศพของนายชัชวานนะครับ
มีจักรยานยนต์บิ๊กไบท์สีขาวคันหนึ่ง
นี่ฮะพังยับเกือบทั้งคันนะครับ
คนขี่ชื่อนายเอกราชนามสกุลจันทระอายุ๓
ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะครับ

ซึ่งอยู่แถวนั้นบอกว่าตอนนั้นก็ทำงานอยู่
อยู่ในร้านกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ
ทีนี้นายชัชวานผู้ตายเนี่ยเขาก็คุ้มคลั่ง
เดินถือไม้นะไม่สวมเสื้อนะฮะ
กางเกงตัวเดียวเดินเข้ามาในปั๊ม
แล้วไล่ทุบรถชาวบ้านรถเธอก็โดนนะฮะ
โดนทุบกระจกรถยนต์ไปนะครับที่จอดอยู่ในปั๊มนะครับ
แล้วก็ไปทุบกระจกหน้าร้านสะดวกซื้อด้วยนะครับ

จากนั้นผู้ตายวิ่งออกจากร้านไปกลางถนน

พอถอดกางเกงออกไปนอนอยู่กลางถนน
เหมือนกับพยายามจะให้รถเนี่ยทับตัวเองนะครับ
คนก็พยายามไปช่วยกันนะอ่า
อย่างคนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามไปโบกรถ
ห้ามรถคันอื่นว่าเออมีคนอยู่นะ

อาจจะมืดหน่อยมีจักรยานยนต์บิ๊กไบท์คันหนึ่งวิ่งมานะฮะ
ด้วยความเร็วสูงแล้วมองไม่เห็นนะฮะบนถนนนะครับ
ก็เลยเหยียบเข้าไปอย่างจังเลยครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวได้คุยกับพ่อของผู้ตายนะคะนายสำรวยหารมานวัยสี่สิบเอ็ดปี
ก็บอกว่าตีสามลูกชายโทรมาหาบอกช่วยด้วยช่วยด้วยรถโดนปล้นหลังจากนั้นผู้
ไม่รู้พ่อบอกฟังจับใจความไม่ได้แล้วสายก็ตัดไปพ่อตกใจรีบขับกระบะออกตามหารอบหมู่บ้านเลยค่ะไปตามบ้านเพื่อนก็ไม่เจอขับออกไปตามรอบหมู่บ้านก็ไม่เจอพอขับไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุ
ตอนนั้นเนี่ยนึกว่าเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจ
ปรากฏว่าพอขับไปใกล้ขึ้นอ้าวเกิดอุบัติเหตุ
ไปถามคนแถวนั้นว่าเกิดอะไรครับ
จังหวะที่พ่อเล่าไปเนี่ยน้ำตาก็ไหลไปนะคะอืม
บอกคนแถวนั้นบอกมีหนุ่มคลุ้มคลั่งทุบกระจกรถที่จอดอยู่
กระจกร้านสะดวกซื้อแล้วก็วิ่งไปนอนกลางถนนให้รถเหยียบ
ตอนแรกพ่อบอกยังไม่ได้เอกใจอะไรนะจนเดินไปดูใกล้ใกล้เนี่ย
คือเห็นช่วงแขนมันโผล่ออกมาจากผ้าคลุมก่อน
เห็นรอยสักที่ข้อศอกพ่อเข่าสุดเลยค่ะ ทำไมฮะ
จำได้ว่านี่รอยสักลูกชาย พอเปิดผ้าดูเท่านั้นแหละโอ้โหพ่อร้องไห้แทบขาดใจโอ้โห
เขาเขาหลักรถเขาหลักรถส่วนนี้
ตอนนี้หมาเขาผมว่าเป็นลูกผมตึกตี ก็เลยนำหา ครับถึงเขาตีลุ่มตีว่า ผมเห็นไล่ลูกผมผมเห็นไล่อยู่ศอก โอ้ย ผมระว่าลูกผมตัวนี้
แม่นหรอกแล้วว่าลูกลูกผมเฮ้ยลูกเอ้ยมุนกักเนี่ย เท่านั้นนะครับ น้ำหาลูก พอน้ำหา ผมก็ยืนอยู่หน้าบ้านผมเพิ่งเลี้ยวไปเบิ่งก็เห็นแตะ นอนปลาโตนอนขวาง
เห็นแต่รถนี่แหละคล้ายยังกับรถยังล่ะ
เจิดมาตะพุ่นจังมันจะเหยียบผมบ่ได้เหยียบผมก็เขาไปเบิ่งไก่
เราก็ได้คุยกับแม่ของผู้ตายด้วยนะคะนางช่วยชัยศาสตร์ค่ะ
ก็บอกว่าลูกชายเนี่ยเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ปกติลูกชายไม่ค่อยออกจากบ้านไปไหนนะก็อยู่แต่ที่บ้านนี่แหละ
บ่ายเมื่อวานนี้บอกจะออกไปเที่ยวเล่นบ้านเพื่อนเดี๋ยวกลับตอนค่ำ
แม่ก็ทำกับข้าวรอคือปกติลูกชายบอกคำไหนคำนั้น
คือถ้าจะกลับค่ำค่ำก็กลับจริงไม่เคยผิดเวลา
แต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมจนผ่านไปนานแล้วลูกก็ไม่กลับสักที
แล้วตีสามก็โทรมาบอกว่ารถโดนปล้นก็เลยออกไปตามหากัน
สุดท้ายก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ยอมรับนะว่าเมื่อก่อนลูกชายก็มีอาการหลอนว่าจะมีคนมาทำร้าย

ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าลูกไปจอดรถทิ้งไว้ข้างทาง
รองเท้าเอ่ยเสือหยืดแจ็คเก็ตยีนโทรศัพท์หายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ก็เลยไม่รู้เลยว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายไปทำอะไรมาบ้าง
ผู้สื่อข่าวเราก็ได้คุยกับวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายนะคะ
ก็บอกว่ามีคนโทรไปบอกว่าผู้ตายเกิดอุบัติเหตุเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปดู
เห็นรถยนต์กับกระจกร้านสะดวกซื้อถูกทุบก็แปลกใจ
เพราะว่าเห็นคราบเลือดด้วยแล้วก็มีชายกลุ่มนึง

ถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยมีอาการคลุ้มคลั่ง
แต่ก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเท่าที่รู้จักกันมา
ผู้ตายไม่เคยมีปัญหากับใครแล้วก็ไม่เคยเกิดอาการลักษณะแบบนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วมันมีเหตุอะไรเกิดขึ้น
ก่อนหน้าที่เขาจะวิ่งไปให้รถทับหรือเปล่า
วิ่งหนีเหมือนมีคนตีผมก็เลยเข้าไป
ถามพนักงานเซเว่นพนักงานเซเว่นก็บอกว่าแกคั่งหรือแกมาอารวาสนี่แหละมาทุบกระจก

กระจกอย่างนั้นเลยเหรอ แล้วทีนี้เขาก็บอกก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีดีแกก็วิ่งออก

จากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรด้วย
ไปเจอเพื่อนผู้บาดเจ็บที่เดินทางมา

ก็บอกว่าไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลแล้ว

รถก็เสียหลักตกคูน้ำถลายไปไกลกว่าร้อยเมตร

เป็นความรับผิดชอบสพธวัฒน์บุรี

เละไม่เป็นท่าเลยค่ะ เป็นแบบรถจักรยานยนต์คันใหญ่เลยอะ

อันนี้เป็นความรับผิดชอบสพเชียงขวัญนะคะ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด
รอเจ้าทุกข์มาแจ้งความด้วย